แล้วถ้าเกิดว่าใครไปกาลสินแล้วเนี่ยอยากจะให้ไปที่พยาวต่อ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการจัดงานปีใหม่แบบมงค์
นี่ปีใหม่มงค์ของเขานะมีการแข่งขันความเร็วด้วย
เป็นการประลองที่ท้าทายมากสำหรับการแข่งขันฟอร์มูล่ามงฟึง
นี่ปีใหม่บางคนบอกว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
แต่ว่าปีใหม่ที่บ้านปางม่วงหมู่ห้าตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
เขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนี่ค่ะสวัสดีปีใหม่มงค์ด้วยนะคะ
ที่นี่เขามีการจัดงานปีใหม่มงค์ขึ้นในหมู่บ้านเรียกตามภาษามงค์นะ
ชื่องานว่าหน่อเป๊โจ หน่อเป๊โจ หน่อเป๊โจหรือว่ากินสามสิบนะเป็นภาษามงค์นะคะ
ชาวมงค์เขาถือว่าหนึ่งวันเนี่ยคือวันหนึ่งค่ำเมื่อครบสามสิบค่ำของเดือนสุดท้าย
ซึ่งจะตรงกับเดือนมกราคมของทุกปีก็จะมีการเฉลิมฉลองขึ้น
เพื่อผ่อนคลายจากการทำงานยาวนานตลอดทั้งปีไง
นี่เป็นพิธีการเล่นของเขาและการเล่นของเขานะ
ใช่คือการโยนการเสี่ยงทายอะไรแบบนี้เป็นการเล่นเพื่อเลือกคู่ของชาวชุมชนเขานะคะ
แล้วทีนี้เขาบอกว่างานนี้มันเป็นสัญญาณบอกว่าผลผลิตต่างสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วด้วยนะ
แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองทั้งปีใหม่แล้วก็การฉลองเก็บเกี่ยวด้วย
ซึ่งก็เป็นเหมือนประเพณีที่ชาวมงค์ทั่วโลกยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมา
ส่วนนี่ฝุ่นตลบอบอวนแบบนี้คือครับนี่คือมงค์เอฟวัน
ถูกต้องค่ะมันคือการแข่งขันฟอร์มูล่ามงค์หรือว่าการเล่นล้อเลื่อนไม้
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะไปดูภาพการแข่งขันกันเลย
โหมาอย่างเร็วมาอย่างไวโอ้ยเบียดแซงซ้ายแซงขวาแล้วอยู่ในช่วงโค้งสำคัญ
ดันพุ่งเข้ามาแล้วก็หน้าขมำคว่ำไปแล้ว

มากจริงนะฮะการแข่งขัน
คือไม่ต้องเข้าพิษเปลี่ยนล้อกันให้วุ่นวาย

แต่ต้องมีความชำนาญน่าจะบอกให้
คุณเขาต้องแบบว่าฝึกฝนกันเป็นอย่างดีนะ

ฟอร์มูล่ามงค์เนี่ยเขาถือว่าเป็นกีฬาพื้นบ้าน
ที่เขาจะนิยมเล่นกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ของมงค
นี่แหละค่ะกีฬาของชาวมงค์อันนี้คือสนุกสนานมากเลย
ว่าเป็นการสืบสารอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ
ของชาวเผ่าม้งไปในตัวด้วยนะคะ
อยากให้ไปดูวิถีชีวิตของชาวมงค์เขาหน่อยว่า

ใช่ค่ะเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ไปแข่งนะ
คงจะแบบตื่นเต้นไปอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตได้คว่ำแบบนี้สักครั้งหนึ่ง แต่เขาก็มี
การป้องกันไงใส่หมวกกันน็อกอะไรแบบนี้นะ
คนที่ขับขี่เขาจะรู้วิธีการนั่นแหละเขาฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีเนี่ย

คุณจะลงไปที่ตีนเขาได้อย่างรวดเร็ว
คือตะโกนคือจะเป็นการตะโกนคำสุดท้ายว่าแหก

หรืออาจจะตะโกนว่าเหินฟ้า

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเคยไป
แล้วทีนี้เวลาเขาจะแข่งขันกันเนี่ยเขาจะมีกรรมการคอยดูแลในแต่ละจุดว่าตรงไหนปลอดภัย
แล้วจะมีตรงไหนที่คอยเซฟตี้คอยระวังภัยให้กับคนที่เขาแข่งขัน
ค่ะเขาต้องสำรวจพื้นที่มาด้วยเหมือนกัน ใช่
เขามีการแต่งชุดพื้นเมืองด้วยนะคุณน่ารักมาก
เพาะช่วงเทศกาลค่ะแต่จริงแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีการแต่งกันอยู่บ้างนะ
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลประเพณีใหญ่ของชุมชนเขาก็จะใส่ออกมา
เป็นการอนุรักษ์ประเพณีแล้วก็สืบสารเอาไว้ด้วยนะ
เยาวชนคนรุ่นหลังบางคนเขาไปเรียนหนังสือในเมืองบ้าง
ไปทำงานต่างที่บ้างกลับมาเนี่ยก็จะได้เหมือนแบบสำนึกรักบ้านเกิดอะไรแบบนี้
ปีใหม่มงค์นะถ้าก็มีโอกาสไปก็ไปกันได้
เพราะว่าอยู่ถัดจากปีใหม่ไทยเนี่ยสักประมาณเนี่ยครึ่งเดือน จัดกันนะคะ ใช่